ช่วงนี้หลายอย่างหายากหน้ากากอนามัยเอาถามเจอไหมคะช่วงนี้

ฉันหมดความพยายามในการหาหน้ากากอนามัยมาใช้แล้ว
ตอนนี้ดิฉันหาหน้ากากผ้ามาใช้แทนนะคะ
แล้วมันยังเหลืออยู่เป็นกล่องก็เลยสามารถเอามาใช้ได้
ถามตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะสามสัปดาห์ที่ผ่านมาหาไม่เจอสักที่เลยค่ะ
หายากแอลกอฮอลล้างมือยังพอหาได้ซื้อขายกันทั่วไป
อีกหนึ่งอย่างหายากไข่ไก่ค่ะ

นั่นน่ะสิ มันอยู่ไหนนายกรัฐมนตรีนะคะ หลังจากที่มีการประชุมบอกไปหาให้หน่อย
ต้นทางเนี่ยมันอยู่ไหนและนอกจากนี้นอกจากมันจะหายากแล้ว
บางคนค่ะใช้โอกาสนี้มาหลอกขายให้กับคนอื่น
เคยเห็นถาดเป็นตั้งไหมคะเวลาเขาซื้ออุ้ยดีใจเจอถาด
ถาดไข่ซื้อห้าถาดเลยแต่พอกลับบ้านไปปรากฏว่าเป็นแบบนี้ค่ะ

คือพอมันวางตั้งซ้อนกันด้านนอกมันเห็นว่าเต็ม

เนี่ยหลอกกันแบบนี้ในช่วงภาวะข้าวยากหมากแพงแบบนี้

เป็นภาพแผงไข่ตรงกลางมันหายไปไหนหมดไม่รู้
ข้อความเขียนไว้ระวังกลง
แม่ค้าขายไข่ที่เชียงใหม่ฝากนะคะเชียงใหม่

ซื้อไข่มาทำบุญถวายเด็กกำพระวัดดอนจันทร์เชียงใหม่

ดีใจมากเจอไข่ซื้อไปหกแผง
มัดเชือกมาเลยเป็นชั้นเป็นกอง
พอเอาไปให้เด็กจะเอาไปทำอาหาร
ดึงออกมาเรียงกันอ้าวสี่แผงข้างใน
มันโบ๋ไม่มีไข่ค่ะ
ถ้าซื้อไข่โปรดรอดูแม่ค้า
มัดให้เสร็จด้วยและเอาไปเลยครับ
วงเล็บแม่ค้าใจบาป
ใจร้ายด้วย ใจร้ายมากทำแบบนี้เนี่ย
เนี่ยเขาจะเอาไปบริจาคให้กับเด็กด้วยเนี่ยนะคะ
ยุทธการตามหาไข่ตอนนี้
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบมันหายไปไหน
ไปดูซิไปดูซิต้นทางหายหรือมีใครกักตุล
ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยรับนโยบายลงพื้นที่ทันที
ไปตรวจสอบราคาไข่ในตลาดย่าโม
แต่สิ่งที่พบในตลาดสดบางแผงไม่มีเลย

แผงก็มีขายนิดหน่อย
ผู้ว่าเลยบอกว่าจากการพูดคุยกับเจ้าของแผง
แล้วเจ้าของฟาร์มพบว่ามีผลผลิตไข่ไก่
ออกจากฟาร์มเท่าเดิม
โคราชฟาร์มไก่ไข่มีทั้งหมดสิบแปดฟาร์มนะคะ
ปริมาณไข่ไก่ออกสู่ตลาดวันละ หกแสนสี่หมื่น ฟอง
ต่อวันเท่าเดิมทุกอย่าง
แล้วไข่ไก่หายไปไหน

ฟาร์มต่างส่งไข่ไก่ให้กับใครบ้าง
พ่อค้าคนกลางร้านค้าส่งค้าปลีก
หลังจากนี้จะเข้าไปตรวจสอบบัญชีให้ละเอียดนะคะ
ป้องกันการกักตุลผู้ว่าโคราชบอก
อยากขอความกรุณาอย่าซ้ำเติมกันเองเลย
หันมาช่วยเหลือในยามวิกฤตแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่สุรินไข่แพงไข่ล่องหน
ไม่มีไข่ แถมยังมีไข่ไก่ขาย
ราคาไม่แน่ใจว่า ถูก มากไหม
แต่ถูกกว่าราคาตลาดปกติ
เพราะว่าที่โรงเรียนโสดศึกษา
โรงเรียนของเด็กพิการบกพร่องทางการได้ยิน

เขาเอาไข่ไก่ราคาถูก
เป็นผลผลิตในโครงการเลี้ยงไก่ไข่

คือปกติไข่เหล่านี้จะเป็นอาหารกลางวันของเด็ก
แต่เนื่องจากข้าวยากหมากแพงและไข่แพง
ทางโรงเรียนก็เลยเอาออกมาขายช่วยเหลือประชาชน

รายได้ก็จะเป็นงบประมาณอาหารกลางวันของนักเรียนต่อไปค่ะ

แล้วก็เป็นรายได้เข้าโรงเรียนด้วย

แต่ว่าหน้าใหม่ๆที่รับไปขายเนี่ย อันเนี้ย ใช่
พวกลงไข่ชอบไปบวกกัน
เรื่องของค่าขนส่งอะไรต่างนานา